ก็คงได้ติดตามข่าวกันตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็มีพายุเข้ามาหลายจุดนะครับ

วันนี้หลักก็คงเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ช่วงเช้าตรู่ก็มีมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ

ทิ้งไว้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่า

เรายังคงมีโอกาสเจอกับเรื่องของ

เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้

ส่วนใหญ่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

พื้นที่ตอนกลางก็มีอยู่บางส่วนเป็น

ลมหนาวเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ตอนกลางก็มีลมร้อนจากทะเล

ทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ภาคเหนือ

ที่เป็นคลื่นแล้วก็ส่วนท้องคลื่น

แล้วก็จะปกคลุมแบบนี้ต่อเนื่องไป

ก็จะทำให้อากาศที่ก่อนหน้านี้

มีความเย็นกดลงมาครับ

สภาพอากาศที่รุนแรงทำให้เกิดเป็นกลุ่มฝน

สิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือเรื่องของ

ลูกเห็บนะครับดังนั้นวันนี้ยังคง

บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนี่เป็นภาพ

ก่อตัวของกลุ่มฝนณขณะนี้นะครับ
เป็นภาพถ่ายจากเรด้า

ปกคลุมบริเวณพื้นที่ทางตอนบนนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
หลังจากนี้นะครับฝนก็จะ

พร้อมกับความเย็นจากบริเวณทางตอนบน

ก็ยังมีกลุ่มฝนนั้นก่อตัวอยู่แต่ตอนนี้ก็

เข้าใกล้กรุงเทพมากเท่าไหร่นะครับ
คาดการณ์ว่าในช่วงประมาณ สิบโมง

เข้ามาในกรุงเทพบ้างนะครับก็จะทำให้เกิดฝน
ในพื้นที่และอย่างที่
บอกเลยครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนนั้น
ยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับ

แล้วก็ลงมาทางใต้หลังจากวันที่๑๘
เป็นฝนจากทางใต้ขึ้นไปภาคอีสาน

หลังจากนั้นถ้าเกิดดูภาพดี
ก็จะพบว่าหลังช่วงวันที่๒๓
ก็จะมีลมหนาวอีกรอบหนึ่งนะครับ
แผลลงมาแล้วก็ดันฝนให้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ดังนั้น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด

เป็นวันที่มีการคาดการณ์

ถ้าเกิดตั้งฉากโดยที่ไม่มีฝนไม่มี

แต่ยังไงก็คงต้องติดตามการคาดการณ์

อย่างที่บอกเลยครับฝนเนี่ยนะครับมีโอกาสตกอย่าง